ปิดท้ายข่าวต่างประเทศพาไปดูคลิปคลิปหนึ่งค่ะคุณผู้ชม

ดีนะคะไทยเราเนี่ยยังยังเข้ามาไม่ถึง

ทีนี้ปรากฏว่าด้วยความที่มันเกิดปรากฏการณ์ก้มหน้าแบบนี้นี่แหละ
มันเลยเกิดคลิปคลิปนี้ขึ้นคุณผู้ชม
เกิดขึ้นกลางสตูดิโอประกาศข่าวด้วยไปดูกันเลยค่ะ
เห็นทันไหมคะคือผู้ประกาศชายถึงกับต้องหลุดขำเลยนะ
คือผู้ประกาศชายเนี่ยเขาชื่อว่าบ๊อบบี้เดสกิน
กำลังรายงานสดพยากรอากาศเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
รายรายงานอยู่ เอ้า ผู้หญิงเสื้อฟ้าคนเมื่อสักครู่นี้
ลิสันครอปค่ะเป็นผู้ประกาศข่าวหญิงสถานีเดียวกันนี่แหละ
เดินส่องไอเทมโปเกมอนอยู่
คือมัวแต่มองโปเกมอนเดินตัดหน้ากล้องจ้า ถ้าอย่างงั้น
คือกำลังรายงานพยากรอากาศว่าขณะนี้ฝน
คือต้องหยุดขำอะ ต้องหยุดขำจริงๆว่าแบบ
แล้วก็มีการแซวนะแซวอลิสันนะบอบบี้แซวบอกว่า
เดินทั่วห้องเลยนะคลิปนี้
โอ้โห หลายคนเขาก็บอกว่าเข้าไปดูแล้วเขาก็ขำมาให้คุณผู้ชมดูอีกที
นี่เดินหาอย่างนี้ไม่รู้ตัวเลยนะว่าจะตัดหน้ากล้องนี้

จนแบบเขาต้องขำอะนี่รายการสดนะคุณ
แชร์เขาบอกว่าเป็นพันแล้วนะคะ
เป็นหนึ่งในปรากฏการณ์โปเกมอนโกจริง
อบบี้ออกมาเตือนเลยนะใครเล่นเกมนี้ต้องระวังแล้วล่ะ
นอกจากจะระวังว่าโทรศัพท์มือถืออาจจะโดนฉกไปหรืออะไร
ระวังด้วยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
เดี๋ยวถ้าเข้ามาบ้านเราดิฉันต้องเตือนตัวเองแล้ว

เดี๋ยวเป็นแบบว่ากำลังคุณคุปตนันกำลังรายงานอยู่เดินหาโปเกมอนใหญ่เลยจ้

นี่คุณเห็นไหมสังคมก้มหน้าของจริงอันนี้
ก็งุดเลยคราวนี้เพราะว่าคือมันมองอย่างอื่นนอกจากจอไม่ได้ไง
เพราะว่าเราจะเห็นว่ามันมีโปเกมอนหรือไม่มีก็คือ

นี่ฉันว่ามันอันตรายจริงเพราะว่าด้วยความที่คือถ้ามันอยู่ในบ้าน
อย่างน้อยเต็มที่แล้วก็ชนอุปกรณ์ในบ้านนี่แหละค่ะ
แต่ถ้าออกข้างนอกข้ามถนน

เกิดเดินอยู่ไปเจอโปเกมอนกลางถนนแล้วลืมตัววิ่งออกไป

ต้องมีสติที่สุดแน่เล่นเกม
มันคงสนุกมากไงถึงขั้นที่ว่าก้มหน้า
อยากจะรู้เหมือนกันคือมันแปลกใหม่มากกว่ากับการที่แบบ
เราใช้อันนี้แล้วเราเจอสิ่งที่แบบอยู่ในสถานที่จริงที่เราเห็น
แต่ว่าต้องดูผ่านอันนี้เหมือนคล้ายพวกแว่นที่คราวที่แล้วที่พี่หนุ่ยเอามาเหมือนกัน